ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่สมุทรปราการนะครับ

ตายไปหนึ่งเจ็บอีกสองอืม
นี่สาเหตุถามว่าคืออะไร

นี่แทงกันตายเลยนะครับ
นี่เป็นคลิปวงจรปิดนะฮะในปั๊มน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทุ่มสี่สิบสามนาทีคืนที่ผ่านมา

เราทำลูกศรทำชื่อให้หมดแล้ว
วัยรุ่นสองคนจอดจักรยานยนต์หน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มนี่วิ่งไปแล้ว
คนนึงล้มนี่ใส่กันไม่ยั้งเลยอีกคนตามไปนู่นฮะ

โอ้โหคนมาซื้อของแถวนี้

เหตุการณ์มันแป๊บเดียวจริงฮะ
คือมีวัยรุ่นสองคนเนี่ยจอดจักรยานยนต์หน้าร้านสะดวกซื้อนี่เป็นปั๊ม
ริมถนนเทพารักษ์กมยี่สิบสี่นะครับ
ในพื้นที่บางสาวทงสมุทรปราการ
ธนากรเนี่ยอายุสิบแปดนะ
ซ้อนท้ายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินนี่นี่
ธนกรอายุสิบเก้าเป็นคนขี่สวมเสื้อแขนยาวสีดำแถบขาว

คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับหยิบอะไรบางอย่าง
แล้วพอเห็นวัยรุ่นสองคนเดินออกจากร้านสะดวกซื้อ

เขาออกมาจะขึ้นรถหน้าร้าน
ก็ถอยหลังไปแล้วขี่ประกบด้านข้างแล้วมีการตะโกนด่ากัน
นะฮะแล้วธนากรกับธนากรก็ชักมีดปลายแหลมออกมาจากเอว
วิ่งไล่แทงแม็กซ์แบบไม่ยั้ง
แต่ก่อนที่จะถูกแทงเนี่ยแม็กซ์ก็ฟันใส่ไปด้วย

แล้วมีการวิ่งไล่อ้อมหลังรถที่จอดอยู่ไปนะฮะแล้ววิ่งกลับมาทางซ้ายของมุมกล้องนะฮะ
สุดท้ายทั้งสองคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์สีเหลืองหลบหนีไปส่วนแม็กซ์เนี่ยเดินเซมาเหมือนจะขอความช่วยเหลือ
แล้วคนก็มาช่วยกัน นี่เห็นไหมฮะมีล้มอยู่คนนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนล้มอยู่นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้รถบัง นี่นี่ตรงนี้ฮะ เสื้อหลุดไปแล้ว
ค่ะ โอ้โหแล้ว
คนก็มาช่วยกัน มีกล้องอีกมุมนะครับ ฝั่งตรงข้ามปั๊มอันนี้ภาพ

จะเห็นว่าอภิวัฒน์เนี่ยวิ่งหนีตายออกไปฝั่งตรงข้ามถนนเลยนะครับ
นี่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยมีกล้องด้านข้างปั๊ม
จะเห็นชัดขณะอภิวัตเนี่ย วิ่งออกมาที่หน้าถนนตรงนี้ โอ้โห
แต่อีกคนนึงเนี่ยถูกแทงแบบนอนไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับอภิวัฒน์นะฮะอภิวัฒน์เนี่ยบอกว่า
ตัวเขากับแม็กซ์นะ เมื่อคืนนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์มาซื้อของกัน ที่
ร้านสะดวกซื้อในปั๊ม ตัวของผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อยืดเทคนิคของ
สถาบันแห่งหนึ่งย่านบางบอ นี่ พอมาถึงหน้าร้านเจอวัยรุ่นสองคน
นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์แล้วมีการมองหน้ากัน ก่อนที่เขาจะเดิน
เข้าไปซื้อของ ก่อนที่จะกลับออกมาเนี่ยผู้ก่อเหตุขี่รถมา
จอดแล้วพูดจาหาเรื่องใส่ แล้วชักมีดออกมาคนละเล่ม
ก็เลยใช้มีดที่พกมาเนี่ยชักออกมาเหมือนกันแล้วก็
มีการฟันใส่กัน นี่ฮะ ตามภาพแบบนี้เลย
ลงแล้วก็ลุกวิ่งหนีข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยรอดตายอย่าง
วุดหวิด
บอกโอ้โหเขาตกใจ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วเหลือเกิน
เขามาจอดรอตรงหน้าปั๊มนี่ก่อนมาจอดรอก่อน
ผมเห็นเข้ามาเห็นมีวัยรุ่นจอดอยู่สองคันมองมอง
ผมก็เดินเข้าไปซื้อของปกติออกมาก็เห็นเขาแทงกันแล้วใช่
คนตายนี่คือวิ่งวิ่งหนีออกมาใช่ไหมครับ
เขาซื้อของเสร็จเขาออกมาแล้วก็ฟันกันเลย
ว่าตรงนู้นมีมีดอยู่ข้างรถตู้คนนู้นมีมีดอยู่ตกอยู่เล่มนึงแบบ
เดินมีทางตั้งแต่ตรงนู้นเลยครับเลือดเต็มเต็มหมดเลย
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เจ็บทั้งสองคนเหมือนกัน นะ ค่ะ

นี่ขี่จักรยานยนต์พากันหนีไปเนี่ย
ธนกรกับธนากรเนี่ย ตำรวจไปอายัดตัวได้ที่โรงพยาบาลนะฮะ

ธนากรถูกฟันเข้าแขนสองข้างเลยนะฮะ
ขาด้วยนะคือเรียกว่าอาการสาหัส
หนักเหมือนกันส่วนแม็กซ์นี่นอนตายเลยตรงนั้นเลย
ธนกรนี่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

ตำรวจว่ามีคนเนี่ยถูกแทงถูกฟันกันมา

ตำรวจสพบางสาวทงก็ไปอายัดตัว
จากนั้นก็นำธนกรที่บาดเจ็บเล็กน้อยมาสอบปากคำเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ก็มีทนายความด้วยนะฮะ
ก็ต้องสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพนะฮะ
เพราะว่าอายุเพิ่งสิบแปดกันเอง

คือธนกรเนี่ย มาสอบปากคำแล้วก็เตรียมนำตัวฝากขังที่ศาลสมุทรปราการวันพรุ่งนี้นะครับ

เขาอ้างว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีการมองหน้ากัน
เขม่นกัน แล้วต่างฝ่ายต่างตะโกนด่าท้าทายกัน
ก็เลยมาขี่รถขี่รถมาเนี่ยมาจอดท้ายรถคู่กรณี
ตัวของแม็กซ์นะที่เป็นผู้ตายกับนายธนากรตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่
เขาก็ชักมีดออกมากันนะ
ส่วนตัวของธนกรบอกว่าพอเห็นอย่างนั้นผมก็ชักมีดพกไปช่วยเพื่อน
หลังจากเกิดเหตุไล่ฟันไล่แทงกันแล้ว
ก็ขี่รถหนีไปเอามีดเนี่ยไปทิ้งลงคลอง
แล้วก็บาดเจ็บกันทั้งคู่ก็เลยพากันกลับบ้านพักแถวที่เกิดเหตุก่อน
แต่เห็นว่าท่าทางจะไม่ไหวโดยเฉพาะธนากรที่เจ็บหนักเหลือเกิน
เขาก็เลยขับรถกระบะไปโรงพยาบาล
นี่ฮะแล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัว
ทีนี้ทางฝั่งของอภิวัตเพื่อนของแม็กซ์ผู้ตาย
บอกว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาใส่เสื้อสถาบันมาก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสถาบันด้วยหรือเปล่า
ฝั่งของธนกร ยอมรับว่า เป็นคนเอาเสื้อ สถาบันมาจากตัวของในแม็กซ์ผู้ตายนะฮะ
ท่านผู้ชมเห็นตอนที่เขานอนอยู่นะที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ว่านอนล้มไปเลยอะ
เสื้อไม่มีแล้วอะ เนี่ยคือธนกรเนี่ยไปดึงเสื้อเข้ามานะฮะ ไปถอดเสื้อสถาบันเข้ามา ใช่ค่ะ อ๋อนี่ไงไม่มีเสื้อ
ส่วนไอ้มีดที่มีติดตัวแบบโอ้โหมาถึงเจอหน้ากันชักมีดมาไล่แทงไล่ฟันกันเนี่ย
เขาบอกว่าเขาพกเอาไว้เพราะว่าเขาเรียนอาชีวะ เขาต้องพกมีดเอาไว้ป้องกันตัว อืม
โอ้โหดูสิเห็นไหม ถึงว่าเจอที่ไหนถึงไล่แทงไล่ฟันกันที่นั่น
แล้วนายธนกรเนี่ยยังบอกนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีคดีความเดิมอยู่ด้วยนะครับ
ต้นเดือนมิถุนายนปีที่แล้วไปกับเพื่อนใช้มีดไปฟันสองพี่น้องจนเจ็บสาหัสมาแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างคุมประพฤตินะฮะนี่มาก่อเหตุอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ถึงขั้นแบบโอ้โหเอาเขาตายเลยอะ ต่างคนต่างมองหน้า แล้วมีดที่เราพกไป
ทิ้งมีดล่ะ มีดสั้นครับ มีดสั้น ใช่ครับ แล้วเมื่อคืนไปทิ้งมีดไว้ไหน ทิ้งตรงคลองครับ
ครั้งแล้วใช่ไหม อืมครั้งที่แล้วเราอยู่ระหว่างคุมประพฤติ ใช่ครับ ใช่อยู่คุมประพฤติครับ แล้วครั้งนี้อะ ครั้งนี้ค่อยว่ากันครับว่าผิดก็ว่าตามผิดครับ สำนึกผิดไหม
บอกอะไรกับทางแม่เขา ค่อยคุยหน่อยครับ

ไม่ตายก็ติดคุกนะครับเนี่ยไล่ตีไล่ฟันกันเรื่องของเรื่องสถาบันอะไรพวกนี้เนี่ย

ท่านผู้ชมครับแม่ของแม็กซ์นะฮะที่ถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าเมื่อคืนลูกชายออกจากบ้านตอนสี่ทุ่ม

เพื่อจะไปทำงานพิเศษรับจ้างแพ็คสินค้า
หาเงินค่าเทอมนะ
แต่ก่อนหน้านี้ลูกชายเคยเล่าให้ฟังบอกมีจักรยานยนต์มันชอบขี่ตามประกบนะแม่ ยังห้ามลูกอยู่บอกโอ้โหลูกอย่าไปทำงานได้ไหมดึกๆดื่นๆแม่เป็นห่วง แต่แม็ก บอกกับแม่บอกว่าโอ้โหแม่ขออีกสองวันนะ

จะได้มีเงินไปจ่ายค่าเทอมไม่อยากกวนแม่
สุดท้ายเมื่อคืนแม่บอกว่าได้รับข่าวร้ายนะฮะ
พอไปถึงเนี่ยหลังจากได้รับแจ้งเหตุไปถึงเห็นสภาพลูกชายแล้ว

หลายจุดเหลือเกินนอนตายจมกองเลือด แม่บอกโอ้โหแม่ช็อกไปเลย
ไปถึงลูกนอนอยู่กลางพื้นเนี่ยฮะ หมดลมหายใจไปแล้ว ถูกแทง
เต็มตัวไปหมดที่สำคัญก็คือไอ้คนร้ายเนี่ย มันเอาเสื้อลูกไป
ทำไม ถึงขั้นต้องถอดเสื้อสถาบันไปกันเลยเหรอ แล้วนี่มีลูก
คนเดียวนะฮะแม่บอกแม่มีลูกคนเดียวนะลูกเองก็ตั้งใจเรียน
หาเงินมาจ่ายค่าเทอมสุดท้ายมาถูกพวกอันธพาลเนี่ยนักเรียน
คราบนักเลงเนี่ยมันไล่ทำร้ายจนตายยืนยันว่าจะเอาเรื่อง
ถึงที่สุดไม่อโหสิกรรมให้ บอกตำรวจด้วยว่าไม่ต้องพา
มากราบขอโทษขอเข้ามาอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องมาร่วมงานศพอะไร
ด้วยเพราะแม่ไม่มีวันยกโทษให้
กำลังจะไปแล้วก็ไปแวะรับเพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะแล้วเขา
ก็จะจะแวะซื้อบุหรี่ เข้าเซเว่นซื้อบุหรี่เรียกเขาเขา
ก็ไม่ขยับแล้ว แต่เลือดไหลไม่หยุดเลย ตอนนั้นคือยังไงความใจยังคิดแต่ว่าเอ้ยแบบ คือ ลูกไปแล้ว
ใช่ค่ะต่างคนต่างเรียนต่างคนมาหาความรู้
เหมือนกันจะมาไอ้นี่กันทำไมโลกมันพังมีเขา
คนเดียวอะ อ่า ค่ะ คุณผู้ชมคะ